ไปป้ายรถเมย์แถวลาดพร้าวกันหน่อยนะคะ
ตำรวจไทยเนี่ยนะนอกจากใจต้องกล้าแล้วภาษาก็ต้องได้นะคุณ
คืออยู่มีผู้ชายคนนึงเดินถือมีดอยู่ที่ป้ายรถเมย์
ไม่ได้มีท่าทีคลุมคลั่งไม่ได้มีท่าทีว่าจะไปไล่แทงใครนะคะ
แต่แค่เขาเดินถือมีดเนี่ยคนก็หวาดภาวะไม่กล้าไปรอรถเมย์
ต้องแจ้งตำรวจแล้วไปดูตำรวจทำยังไงค่ะ
เชิญเอามีดวางที่พื้นครับเอาวางไว้เอาวางไว้วางทิ้งลงที่พื้นทิ้งลงเลยทิ้ง โอเคออกมาออกมาเชิญมาตรงนี้เชิญมาตรงนี้ครับโอเคอะเชิญนั่งเชิญนั่งนั่งนั่ง นั่ง เจ้าที่สั่งให้นั่งเชิญนั่งครับเชิญนั่งนะครับเจ้าที่ตำรวจสั่งให้นั่งโอเคนะ Sit down please โอเค ยกยกมือขึ้นประสานท้ายทอยเอามีดออกมาก่อนครับ เออ
นั่งเลยบอกยกมือขึ้นก็ยกมือ
ตำรวจก็เข้าไปคุยนี่คือป้ายรถเมย่านลาดพร้าวอะค่ะ
พลเมืองดีเขาโทรมาแจ้งตำรวจบอกช่วยหน่อย

แต่ว่ามันก็หวั่นอะเนาะเพราะว่าในมือเขามีมีดก็
ไม่มีใครกล้ามารอรถเมย์ตรงนี้เลย
ตำรวจจราจรสอนอลาดพร้าวคนนี้ขอชื่นชมเลย
เกลี้ยกล่อมจนเขายอมวางมีดแล้วก็นั่งลง
แต่พอนั่งลงเสร็จปุ๊บนะเขาอาศัยจังหวะตำรวจเผลอ
คุณรู้ไหมว่าทำอะไร วิ่งไปนั่งตัวสั่นงันงกอยู่ตรงพุ่มไม้ ทำไมคะ

ตำรวจก็เลยเดินเข้าไปหาค่อยเดินเข้าไปหาแล้วพูดคุย
ก็เลยรู้ว่าเป็นชายสติไม่สมประกอบค่ะ
ถือมีดออกจากบ้านก็ไม่ได้มีเจตนาอะไร

ตำรวจน่ารักมากเลยนะพูดคุยกัน
ซื้อข้าวมันไก่ให้ห่อนึงแล้วก็ซื้อน้ำให้ดื่มด้วย
แล้วก็พากลับบ้านโดยไม่มีการจับกลุ่มหรือว่าแจ้งข้อกล่าวหา
สุดท้ายตอนแรกเนี่ยตึงเครียดสุดท้ายจบด้วยรอยยิ้ม
แล้วอิ่มจังตังอยู่ครบ
ถึงแม้เขาจะไม่สมประกอบเขาก็เป็นคนเหมือนกันหิวเหมือนกัน

ถ้าเกิดว่ามีสมาชิกที่อาจจะมีอาการป่วยแบบนี้ต้องดูแลใกล้ชิด นะ อืม ครับ